ทำพิธียกสารหลักกิโลยายนีตาเกาะหน้าตาเป็นยังไงแล้วเขาได้อะไรกลับมาไปดูกันหน่อยครับ ยายเป็นไรยาย แปดแปดหนึ่ง อะไรอะ คุณปรบ
มือทำไมน้องใบตอง น้องใบตองคุณปรบมือทำไม

ก็ปรบมือได้ยินปั๊บก็ปรบมือเลย

เอาเป็นว่าไปดูเรื่องราวนี้กันก่อน

แหมจะเสพติดความเชื่ออย่างเดียวเลย

จังไปดูกันก่อนว่าคุณยายท่านเนี่ย
แค่นั่งหลับตาภาวนาจิต
เหมือนกำลังสื่อสารกับอะไรบางอย่าง
แล้วปรบมือพูดเป็นตัวลงตัวเลข
เขาตกอกตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เพราะมันแดงแจ๋ออกมาเลย
เนี่ยแกพูดเองแก ชี้ไป ตรงเนี้ย ไหนแดงคะ
มีแต่สีขาวใช่ไหม เราเห็นสีขาวสีดำกับพวกผ้าหลายๆสีต่าง มีแต่สีดำ
แต่คุณยายแกบอกว่าตรงนี้แดงแจ๋ออกมาให้เห็นชัดแกก็พูดไปตามนั้น
นี่คือหลักกิโลยายนีตะเกาะนะฮะอยู่ที่ถนนลำดวนศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
หลักกิโลเมตรตรงนี้เป็นหลักกิโลเมตรที่ยี่สิบ
วันนั้นชาวบ้านเขาทำพิธียกสารให้ผียายนีกับตาเกาะ
ซึ่งเป็นผีเจ้าที่สุดเฮียน

ชาวบ้านเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า

ไม่ยกสารให้ก็ไม่ได้แล้ว

ให้ขนาดนี้คือให้ขนาดไหน

เตรียมตั้งสารอันนี้เป็นสารชั่วคราวก่อน

เดี๋ยวจะสร้างเป็นโอ้โหคฤหาส

และจะมีกาเดนวิลล่าอยู่ขนาดข้าง

ก็จะทำเป็นสองชั้นขึ้นมา

อันนี้คุณพูดเองล้วนเอาตามความจริงตามความเชื่อก็ว่ากัน